ต้องเตือนกันหน่อยเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเนาะอากาศมันก็เย็นเย็นชื้นๆแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือเชื้อโรคอย่างเช่นเชื้อราเชื้อราในเสื้อผ้า เชื้อราในบ้านพวกนี้คุณผู้ชมมันเป็นแหล่งที่จะสะสมและทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยไม่สบายได้มีวิธีการกำจัดเชื้อราเหล่านี้ยังไงวันนี้เอานำข้อมูลดีๆนะอืม คะ
มาติดตามกันได้เลยกับชิสามาแชร์ ต้องนำข้อมูลของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขมาบอกมาเตือนกันล่ะค่ะเพราะเขาเป็นห่วงพี่น้องประชาชน เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนแล้วฝนก็ ตกชุกหลายพื้นที่เลย นะคะสิ่งที่ตามมาก็คืออะตากผ้าก็ไม่แห้ง ใช้เวลานานนานกว่าจะแห้งแล้วก็เกิดกลิ่นอับหรือเกิดเป็นเชื้อราบนเสื้อผ้าได้ ครับ อืมใช่ อืมจริง อา
แห้งหน้าฝนนี่แหละนะคะทีนี้เราจะต้องทำอย่างไรเพราะว่าถ้าหาว่าปล่อยให้เป็นแบบนี้มันเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคอย่างดีเลยล่ะอ่าทางกรมอนามัยก็เลยแนะนำวิธีการทำความสะอาดแบบง่ายง่ายยังไงสองวิธีนะคะอย่างแรกก็คือว่าซักตามปกติเลยใช้ผงซอกฟอกที่เราใช้อยู่นี่แหละแล้วซักให้สะอาดจากนั้นน
นำไปต้มในน้ำเดือด ต้มนานสิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วแต่ปริมาณผ้าเนื้อผ้า ใช่ วายไม่ได้ทำ ไม่ทำกับข้าว เอาผ้าไปต้ม ถึงหนึ่งชั่วโมง ปั๊บก็ใส่ผักลงไป โรยหอมซอยนี่
อันนี้ก็เป็นการใช้ความร้อนนะคะในอุณหภูมิน้ำเดือดคือร้อยองศาเซลเซียสฆ่าเชื้อโรค
แต่ถ้าใครบอกโอ๊ยไม่ถนัดไม่มีเวลาขนาดนั้นเอาวิธีที่สองไปค่ะก็คือการแช่ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ
ซึ่งหาซื้อได้ทั่วไปอยู่แล้วอย่างเช่นอะไรน้ำยาซักผ้าขาวที่มีส่วนผสมของโซเดียมไฮโปคลอไรด์
เติมลงไปหนึ่งฝาต่อน้ำสิบลิตร แช่ทิ้งเอาไว้ ห้าถึงสิบห้า นาทีก็ได้ อืม เออ
นะคะหรือง่ายอีกนิดเข้ามานิดนึงก็คือว่าใช้น้ำส้มสายชู เออ
สองถึงสาม ช้อนตวงต่อน้ำ หนึ่งถึงสอง ลิตรแช่เอาไว้อย่างน้อยชั่วโมงนึง
แล้วค่อยนำไปซักตามปกติ จากนั้นเอาไปตากแดดหรือว่าตากในที่ที่มีอากาศถ่ายเท
จนแห้งก็คือนำมาใช้ได้ก็จะช่วยฆ่าเชื้อราได้ทีเดียวนะคะ
จากเชื้อราในเสื้อผ้าแล้วคุณผู้ชม เชื้อราในบ้านเนี่ยค่ะที่มันอยู่ตามพื้นตามมุมอับ
อยู่ตามเฟอร์นิเจอร์หรือในอากาศก็แล้วแต่ผมว่าโซฟาเนี่ยตัวสำคัญเลย
เพราะว่าเรานั่งเรานอนใช่ไหมบางทีมันมีความชื้นจากเหงื่อเราหรืออะไรก็แล้วแต่สะสมอยู่
ตรงนี้แหละค่ะอันตรายจริงทางคุณหมอก็เลยแนะนำการทำความสะอาดบ้าน
หรือว่าเฟอร์นิเจอร์ที่มีเชื้อราปนเปื้อนสามขั้นตอนค่ะ พ่อบ้านแม่บ้านฟังให้ดีเลย
นั่นแหละข้อที่หนึ่งขั้นตอนแรกเลยนะคะก็คือว่าให้เราใช้กระดาษทิชชู่แผ่นหนาขนาดใหญ่
หรือกระดาษหนังสือพิมพ์วางลงไปแล้วคือพรมน้ำให้เปียกเล็กน้อยนะคะ
จากนั้นนำไปเช็ดพื้นผิวที่มีเชื้อราเช็ดไปในทางเดียวกันนะ
ไม่ใช่เช็ดไปมาไปมานะ โอ้มันจะฟุ้ง ขยี้ขยี้หมุนหมุนไม่เอา
ไปในทางเดียวเลย ใช่แล้วล่ะค่ะจากนั้นก็นำ
กระดาษหนังสือพิมพ์นั้นหรือว่าทิชชู่นั้นไปทิ้งขยะไปทิ้งในที่ที่มิดชิด
ขั้นตอนที่สองค่ะใช้กระดาษทิชชู่แผ่นหนาหรือแผ่นใหญ่เหมือนกัน
หรือว่าหนังสือพิมพ์ก็ได้ชุบลงไปในน้ำที่ผสมกับน้ำสบู่หรือน้ำยาล้างจาน
แบบนี้เอาให้ชุ่มไปเลยนะคะแล้วก็บิดให้หมาดนิดนึง
เช็ดจุดที่มีเชื้อราซ้ำอีกครั้งอันนี้ขั้นตอนต่อมานะแล้วก็เอากระดาษนั้นไปทิ้ง
และสุดท้ายค่ะใช้น้ำยาฆ่าเชื้อราก็มีหลายสูตรนะ
บางคนก็อาจจะซื้อแบบสำเร็จรูปมาแล้วอะค่ะที่เขาก็จำหน่าย
หรือบางคนก็จะใช้น้ำส้มสายชูก็ได้หรือแอลกอฮอลก็ได้เหมือนกัน
ทำความสะอาดจุดที่มีเชื้อราเป็นขั้นตอนสุดท้าย
คุณหมอบอกว่าเท่านี้แหละง่ายก็สามารถช่วยลดการเกิดเชื้อราในบ้านได้แล้ว
นอกจากนี้ก็คงเป็นเรื่องของการเปิดหน้าต่าง
เปิดประตูระบายอากาศในตอนที่ฟ้าโปร่งหน่อยละกันให้อากาศมันได้ถ่ายเทนะคะ ใช่ไหมอย่าให้มันเกิดความอับชื้น